หลวงตาชื่นถึงไหนแล้วหลายคนอยากรู้นะครับที่ท่านธุดงค์นะฮะเป็นพระธุดงค์สายป่าอายุเจ็ดสิบสองปีเดินจาริกธุดงค์เท้าเปล่านับพันกิโลเมตรครับ
ตอนนี้ใกล้จะถึงที่พักสงฆ์บ้านเกิดของท่านแล้วนะฮะ
เมื่อวานนี้หลวงตาชื่นปัญญาวุฒโธนะครับที่เดินจาริกทุดงเท้าเปล่าไปกลับ
จากที่พักสงฆ์ชั่วคราวท้ายหมู่บ้านเสาเล้าใหญ่
ตะบนโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมทุดงไปถึงภาคเหนือ
ขณะนี้นะครับได้ทุดงกลับมาถึงจังหวัดนครพนมแล้วครับ
ท่านใช้เวลาไปกลับประมาณสองเดือนระยะทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร
ท่ามกลางประชาชนที่เห็นแบบนี้แหละฮะนะครับ
มาคอยถวายน้ำดื่มให้หลวงตาชื่นให้ท่านเนี่ยเอาผ้าเคาะศีรษะกราบไหว้ขอพรจาก
พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปนี้นะครับ
ในทุกเส้นทางที่หลวงตาชื่นนะทุดงผ่านไป

หลวงตาชื่นเข้ากราบศักระองค์พระธาตุพนม
จากนั้นก็ทุดงต่อไปที่อำเภอเมือง
และเข้าจำวัดที่วัดในพื้นที่อำเภอท่าอุเทน

ทุดงต่อไปที่ที่พักสงฆ์ชั่วคราว
ท้ายหมู่บ้านเสาเล้านะครับ
บ้านเกิดที่อยู่ห่างไปประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรครับ
นี่ขณะที่เข้าไปนะครับสักการะนะครับ
ทั้งนี้นะครับหลวงตาชื่นสละทางโลกอุปสมบท
เมื่ออายุหกสิบปีครับ
จาริกธรรมแสวงบุญตามรอยหลวงปู่มั่น
ออกทุดงเท้าเปล่าทุกปีครับ
ท่านทำแบบนี้ฮะเดินแบบนี้เดินเท้าเปล่าแบบนี้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
เส้นทางขึ้นภาคเหนือแล้วก็ย้อนกลับบ้านเกิดที่นครพนม
เพื่อเป็นการบำเพ็ญเพียรทุดง

ไม่ว่าจะเป็นในทุ่งนาป่าเขาหรือว่าที่วัดนะฮะที่ท่านไปถึง
โดยท่านตั้งมั่นว่ามรณภาพที่ไหนก็ให้เผาที่นั่น
ตลอดเส้นทางนี่แหละครับไม่ต้องเตรียมอะไรมา
นี่ครับมีแต่น้ำดื่มนะฮะที่ถวายให้ท่าน
ท่านไม่รับปัจจัยไม่รับสิ่งของใดทั้งสิ้นครับ